ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไว้ที่
โรงพยาบาลจุลาพรทางเพจเฟซบุ๊คของโรงพยาบาลจุลาภรณ์
ฝากชี้แจงมานะคะว่าคือทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีน
ก็เลยจะฉีดให้ขีดเส้นเอาไว้ว่า
คือจะปิดให้บริการฉีดวัคซีนเข็มแรก
สิบสี่ มิถุนายน สิบสี่ มิถุนายนนะคะ แต่ถ้าใครฉีดเข็มแรกไปแล้ว
สามารถไปฉีดเข็มสองได้ตามที่นัดหมายเอาไว้
แต่เข็มแรกจะขีดเอาไว้เลยว่าตั้งแต่สิบสี่มิถุนายนปิดนะคะ
คำถามคือทำไมถึงปิดแบบนี้
แล้วคนที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปลงทะเบียนที่ไหนเพิ่มเติมในช่วงเวลานี้
ทางโรงพยาบาลจุฬาพรบอกว่าถ้าใครมีปัญหาในการหาสถานที่ลงทะเบียนที่อื่น
แล้วยังเชื่อมั่นมั่นใจที่จะฉีดวัคซีนกับทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ทางราชวิทยาลัยจุฬาพรบอกว่าให้รอก่อนนะคะ
จะพยายามอย่างเต็มความสามารถในการหาวัคซีนอื่นค่ะวัคซีนอื่นที่มีคุณภาพมาให้บริการประชาชน
ตามพระปณิธานขององค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ เราสอบถามเรื่องนี้ค่ะ
ไปที่อธิบดีกรมควบคุมโรคในแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรโควต้าวัคซีน
ให้กับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าเรื่องของการจัดสรรโควต้าเนี่ย
ได้มีการนำไปรวมกับโคต้าของมหาวิทยาลัยที่ขึ้นตรงกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย
รวมแล้ว สิบเอ็ด สถาบัน มีอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นประธานนะคะ
ที่ผ่านมากรมควบคุมโรคส่งวัคซีน ห้าแสนโดส
ให้กับทางมหาวิทยาลัยดังนั้นอำนาจจัดสรรหลังจากนี้
จะไม่ใช่อำนาจของกรมควบคุมโรคแล้วก็จะเป็นอำนาจของอธิการบดีแห่งประเทศไทย
จะเป็นการจัดสรรให้ตามมหาวิทยาลัยต่าง
ลาพรก็จะอยู่ในโคต้าตรงนี้ด้วย ท่านก็เลยแจ้งข้อมูลมาตรงนี้นะครับ อยู่รวมในนั้นค่ะ